มาดูต่อกันที่หนุ่มเติ๊กค่ะบดีกันบ้างดีกว่านะคะ
ลูกหลานกันตนากัญจารึกนั่นเองนะคะเป็นผู้จัดเนี่ยก็สุดปังแล้ว
ล่าสุดเห็นบอกว่ามาทำสตูดิโอค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ทุ่มเงินเป็นแบบโอ้ยห้าสิบหกสิบล้านกันเลยทีเดียวนะคะ
เปิดสตูดิโอใหม่หรูหราย่านลำลูกกาใหญ่มาก
บันเทิงไทยรัฐนะคะก็เลยถามหนุ่มเติ๊กพร้อมกับแฟนสาวนะคะ
น้องมิ้นท์ชายนิจีค่ะที่โดดมาทำหน้าที่ผู้จัดซีรีส์ในเครือบริษัทนะคะ
มาพูดถึงคุยที่มาที่ไปของการลงทุนในครั้งนี้
รวมไปถึงงานร้องเพลงของน้องมิ้นด้วยที่เกาหลีเนี่ยยังมีอยู่หรือเปล่า
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งข่าวดีเรื่องเลิกวิวาของคู่นี้
พอจะมีมาบ้างหรือยังไปฟังหนุ่มเติ๊กสาวมิ้นเปิดใจกันเลยจ้า
เป็นทุกอย่างให้คุณเลยค่ะ หนูเนี่ยค่ะก็จะเป็นผู้ผู้บริหารฝ่ายแบบว่า
ผลิตซีรีส์กับผลิตพวกเพลง สายงานเกาหลีหนูล่ะคะโค
ตอนนี้มันยังไงบ้างเกาลงเกาหลีเราเนี่ย ก็อย่างที่แบบทุกคนทราบกันนะว่าสถานการณ์ตอนนี้คือมันแบบ
และที่เกาหลีมันกลับมาเหมือนจะระบาดอีกรอบนึงอย่างนี้ค่ะก็คือตอนแรกมีแพลนจะกลับแล้ว
แต่ก็คือต้องเบรกไว้ก่อน คือไม่กล้าพูดนะกลัวเจ้าหนี้ตามทวงนี่เล่นออกสื่อกันขนาดนี้เลย
เอาเป็นว่าหลักล้านสองหลักละกัน เหนื่อยอยู่ครับ
ตอนนี้จริงเนี่ยก็อยากจะด้วยความที่เขาก็เป็นคนมีความสามารถ
เราก็อยากจะให้โฟกัสเรื่องงานเราก็ plan ๆกันเอาไว้บ้างอะไรอย่างนี้
ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคุณผู้ชมนะลงทุนสตูดิโอใหญ่ขนาดนี้ต้องมีผลงานแล้วก็โปรเจกต์ดีๆมาฝากแฟนๆแน่นอนค่ะ